บอกเขาหน่อยว่าทำไมเขาถึงต้องเลือกใช้พรรคพวกท่านคะ

ภาคอีสานเป็นภาคที่ผมเดินทางมามากที่สุด
ตั้งแต่ตอนยังไม่เริ่มตั้งพรรคเริ่มคิดว่าจะตั้งพรรคเนี่ย
ก็มาคุยกับสมาชิกเรานะครับแกนนำต่างๆ
แล้วก็ผมก็ได้รับมอบหมายให้มาพูดคุยปราศัยที่นี่เยอะที่สุดเลย
เรามองภาคอีสานแบบนี้ครับคือภาคอีสานเนี่ยเป็นภาคที่มี
ศักยภาพทั้งในแง่ของคนทั้งในแง่ของทรัพยากรที่มีอยู่
แต่ในอดีตที่ผ่านมาภาคอีสานถูกโครงสร้างของประเทศ

ดังนั้นสิ่งที่เราคิดคือถ้าเราปลดแอกที่แขวนคอคนอีสานออก
ปลดยกเอาก้อนหินมหึมาที่ทับภาคอีสานเอาไว้เนี่ยยกออกไป
ศักยภาพของคนอีสานจะเกิดขึ้นมหาศาล
เรามองว่าการปลดปล่อยศักยภาพคนอีสาน
จะนำมาซึ่งการปลดปล่อยศักยภาพประเทศไทย
ผมยกตัวอย่างเป็นรูปธรรมที่สองเรื่องแล้วกันนะครับ
เรื่องแรกคือเอาอำนาจที่รวมไว้อยู่ที่ส่วนกลาง
กลับคืนมาให้เขานะครับนี่ไม่ใช่การกระจายนะครับ
นี่คือการทวงคืนอำนาจกลับมาให้ที่นี่

ณวันนี้เราจะทวงคืนกลับมาให้เขาได้มี
อำนาจในการบริหารจัดการพื้นที่ของเขาเองนะครับ
ในการจัดการเรื่องภาษีของเขาเองนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งคือพาคนอีสานคืนถิ่นนะครับ
คือต้องสร้างอุตสาหกรรมรถไฟ
อุตสาหกรรมรถเมล์ไฟฟ้าขึ้นมาที่นี่
เพราะภูมิศาสตร์ที่นี่เหมาะสมที่สุดแล้ว

จะมี สถานีรถไฟจะมีรถไฟที่เยอะที่สุดนะครับ
ในหลายจังหวัดและยังเชื่อมต่อไปประเทศอื่นๆได้ด้วย
เรามีมหาวิทยาลัยสถาบันการศึกษามีนักวิจัยจำนวนมาก

ดังนั้นเอาอุตสาหกรรมรถไฟรถเมล์ไฟฟ้ามาสร้างที่นี่
จะสร้างงานที่มีคุณภาพงานที่เงินเดือนเป็นหลักหมื่น
หลายหมื่นนะครับขึ้นมาหลายอัตรานะครับ
เสร็จแล้วคนอีสานก็ไม่จำเป็นแล้วที่จะต้องไปเข้าไปในเมืองหลวง
ผมคุยกับคนอีสานหลายคนไม่มีใครอยากเข้าเมืองหลวงหรอกครับ
แต่ที่เข้าไปเพราะมันจำเป็นงานมันงานที่เงินเดือนดีๆมันอยู่ที่นั่น
บางคนต้องออกไปตะวันออกกลางนะครับ
ดังนั้นพาคนอีสานคืนถิ่นด้วยการสร้างงานที่นี่ให้มีคุณภาพนะครับ
คุณธีรชัยค่ะ เอาเอา เวอร์ชั่นกระชับ อ๋อ ผม
เอาภาคอีสานเนี่ย เป็นภาคที่ใหญ่ที่สุด
ภาคอีสานเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยหลายที่สุดในประเทศไทย
ผลผิดบ่ว่าจะเป็นข้าวบ่ว่าจะเป็นอ้อยบ่ว่าจะเป็นยาง
ข้าวภาคอีสานก็หลายที่สุดใกล้ๆเคียงกับภาคกลาง นะครับ
ข้าวหอมมะลิหลายที่สุด อ้อยหลายที่สุดในประเทศไทย นะครับ
ยางพาราอันดับสองรองจากภาคใต้ ปาล์มก็มีบ้าง
เพราะฉะนั้นภาคอีสานต้องเอาคนอีสานเป็นนายก
คนอีสานคือไผอนุทินชาญวีรกุลมีบ้านอยู่บุรีรัมย์
บ้านอีกหมองหนึ่งที่เป็นบ้านของเพิ่นแท้ๆอยู่ปากช่อง นะครับ
เรนโชชานวีสนามกอล์ฟมองหัน นั่นแหละคืออีสานเป็นตัวตั้ง
ผมเองก็เป็นคนอีสาน เคยเป็นสสมาสี่สมัย
เป็นรัฐมนตรีมาสองสมัยแล้ว มันบ่มีหยังมากมายหรอกที่จะเฮ็ด
ขออำนาจให้พรรคภูมิใจไทย เข้าไปบริหารประเทศ
พรรคอื่นก็บริหารมาจนล้าแล้วล่ะก็คือเก่า นะครับ
พรรคอื่นก็บริหารมา มาหมดแล้ว
ซ้ำซ้ำซากๆจนเขามายึดอำนาจ
พรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคกลางๆ
เป็นพรรคสีบว่าผู้นั่นเผด็จการผู้นี้ประชาธิปไตย

พรรคภูมิใจไทย จะเอาปากท้องของพี่น้องประชาชนเป็นตัวตั้ง
ข้าวอ้อย มัน ยาง กัญชา
ภาคอีสานเหมาะสมในการปลูกกัญชาหลายที่สุด
บ่เห็นมีผู้ใดสูบซ่า แล้วมัน ขาพ่อขาแม่ อะ
มันมีระยิมเหมือนมือเหมือนเป็นครับ
กัญชาบ่เป็นยาเสพติด
ถ้ากัญชาเป็นยาเสพติด เหล้าก็เป็นยาเสพติดเป็นบ่

ยาสูบ บุหรี่ก็เป็นยาเสพติด

บุหรี่ก็เป็นยาเสพติด คันกัญชาเป็นยาเสพติด
เพราะฉะนั้นกัญญาบ่แม่นกัญชาบ่เป็นยาเสพติด
กัญชาคือเป็นยารักษาโรค

กัญชาคือรักษาโรคมะเร็ง
กัญชาคือสามารถรักษาโรคมะเร็งได้
เราจะต้องทลายเพื่อที่จะให้พี่น้องชาวอีสาน
ปลูกกัญชาเพื่อที่จะได้ราคาสูงๆครับพี่น้องครับ

คุณหมอเชิญค่ะเดี๋ยวขออนุญาตทุกท่านขอเวลากระชับนะคะ

ผมคิดว่าภาคอีสานเนี่ยเป็นภาคที่ใหญ่ที่สุดหนึ่งในสามของประเทศนี้
ประชากรก็หนึ่งในสามของประเทศนี้เช่นกัน
ดังนั้นในพรรครวมพลังประชาชาติไทยเนี่ยนะครับ เราคุยกันเสมอว่า
ถ้าอีสานพัฒนาอีสานขยับเมื่อไหร่ ประเทศไทยจะขยื่นเมื่อนั้น
นี่คือความสำคัญของคนอีสาน
คนอีสานไม่เคยถูก แอกหรือว่าโซ่ตรวนใดๆล่ามไว้ได้นะครับ ค่ะ
คนอีสานพัฒนาเสมอและคนอีสานเป็นคนฉลาด
ผมก็เป็นคนอีสาน ผมก็เว้าอีสานได้

ผมก็เลยขอฝากพรรคร่วมพลังประชาชาติไทย
ที่กำเนิดขึ้นมาใหม่ แล้วไปน้อมรับฟังคารวะประชาชน
บ่เคยที่จะออกนโยบาย ชี้นำประชาชนเหมือนที่ผ่านมา
ดังนั้นณวันนี้ครับผมขอฝากพรรคร่วมพลังประชาชาติไทย
ไว้ในอ้อมอกของพี่น้องอีสานทุกท่านครับ ขอบคุณครับ

คุณหญิงเซินค่ะ ค่ะ ในฐานะที่ก็เป็นลูกหลานของคนอีสานนะคะ
เป็นลูก คนโคราชเป็นหลานย่าโมเหมือนกัน ก็มองเห็นศักยภาพของชาวอีสาน
และมองเห็นว่าอีสานเนี่ยคือ ประชากรที่มากที่สุด

เรามองว่าหนึ่งต้องเป็นศูนย์กลางการผลิตอาหารสุขภาพป้อนคนทั้งโลก
เพื่อสุขภาพของผู้ปลูกและสุขภาพของผู้กินและราคาจะสูงขึ้น
จะทำรายได้เข้ามาสู่อีสานจะพลิกแผ่นดินอีสานทุกตารางนิ้วให้เป็นทอง
จากแผ่นดินที่มองเป็นภาระ เพราะยิ่งทำยิ่งจน ยิ่งทำยิ่งเจ๊งนี่
จะต้องเป็นแผ่นดินทองทุกตารางนิ้ว

อีสานมีศักยภาพหลายจังหวัดทั้งโคราชทั้งขอนแก่น
มีโครงข่ายการคมนาคม
แต่เรามองว่าสิ่งที่เหมาะที่สุดสำหรับอีสานเนี่ย
ก็คือการอุตสาหกรรมการแปรรูปสินค้าเกษตร
จนถึงในเรื่องอื่นๆนะคะที่มาจาก พืชผลทางการเกษตร
จุดที่สามก็คือต้องเป็นศูนย์กลางการค้าของภูมิภาค
เราจะไม่ผลิตของเพื่อขายให้กับคนไทยแค่ หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคน
และจีนตอนใต้อย่างน้อยก็เป็นฐานในการค้าขาย หนึ่งพัน ล้านคนให้ได้
และสุดท้ายนะคะก็คืออีสานมีมหาวิทยาลัยดังๆหลายที่
ทั้งโคราชทั้งขอนแก่นนี้นะคะ
เราสามารถที่จะทำให้เป็นศูนย์ของเด็กรุ่นใหม่ไม่ต้องไปแออัดในกรุงเทพนะคะ
เราสามารถที่จะทำให้เกิดขึ้นอย่างที่ขอนแก่นนี้ก็เกิดขึ้นได้แน่นอน
โคราชเกิดขึ้นได้แน่นอนที่บอกไปแล้วว่า
จะมามีการช่วยสนับสนุนให้เด็กรุ่นใหม่ ไม่ต้องทิ้งถิ่น
ให้เด็กรุ่นใหม่ได้ใช้เทคโนโลยีความรู้ของเขา
ที่จบมขที่จบสุรนารีได้ทำงานด้านเทคด้านไอที
อยู่ที่บ้านของเขา โดยการสนับสนุนช่วยเหลือจากรัฐบาล ค่ะ
ซึ่งเป็นศูนย์ที่จะทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยมากองอยู่ที่อีสานได้

ก็อยากจะบอกว่าผมเป็นคนกรุงเทพนะครับแต่ว่าก็เป็นคนกรุงเทพที่ มีความตั้งใจ
แล้วก็อยากที่จะมามีโอกาสที่จะรับใช้พี่น้องชาวอีสาน
คราวนี้ในการเลือกเนี่ยผมก็อยากให้พี่น้องชาวอีสานเลือกด้วยนโยบาย
แล้วก็ลองศึกษาดูว่านโยบายที่แต่ละพรรคนำเสนอเนี่ย
มีที่มาที่ไปที่จับต้องได้และทำได้จริงหรือไม่
นโยบายของเราถ้าดูในรายละเอียดจะเห็นว่า
ล้วนแล้วแต่มุ่งไปสู่การช่วยยกระดับความเป็นอยู่

วันนี้พูดกันไปเยอะนะครับในส่วนของนโยบายทางการเกษตร

ในการที่จะแก้ปัญหาความยากจนให้กับชาวอีสานเสียทีเนี่ย

ซึ่งในส่วนของตรงนี้พรรคประชาธิปัตย์ ประกาศออกมาชัดเจนแต่แรกเลย
ก็คือการที่จะพัฒนาลูกหลานของเรา
ให้สามารถที่จะมีศักยภาพในการสร้างรายได้ให้กับตนเองได้ในอนาคต
สามารถที่จะยกระดับความเป็นอยู่ของตนเอง
ให้เสมอภาคกับพี่น้องประชาชน ในภูมิภาคอื่นในประเทศไทย
เพราะฉะนั้นผมอยากให้พี่น้องประชาชนให้โอกาสพรรคประชาธิปัตย์ได้ลองมานำเสนอ
และก็นำนโยบายของเราสู่การปฏิบัติในการยกระดับความเป็นอยู่ของชาวอีสานครับ
และดิฉันก็คนอยุธยาค่ะถามคุณสุวัสดิ์ค่ะอ้อนพี่น้องอีสานหน่อยค่ะ
ครับสุดท้ายนะครับผมสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภนะครับ
เขยโคราชอยู่โคราชแล้วก็ถือว่าเป็นลูกหลานชาวอีสาน
แล้วก็ในครั้งนี้ผมก็ไปพบพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ
แล้วก็โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนชาวอีสานก็ฝากมาสองเรื่อง
บอกว่าหลังเลือกตั้งเนี่ยอยากฝากให้พรรคช่วยทำเรื่องเศรษฐกิจ
กับทำเรื่องการลดความขัดแย้ง
ฉะนั้นนะครับก็อยากจะเรียนพี่น้องประชาชนว่าเราได้เสนอนโยบายเศรษฐกิจนะครับ

แล้วก็เปิดประตูอีสานสู่อินโดจีนภาคสอง
ซึ่งเป็นนโยบายที่อดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกชาติชายชุนวัน
สสคนแรกที่เป็นนายกที่มาจากการเลือกตั้งของภาคอีสาน
ได้สร้างเศรษฐกิจอันยิ่งใหญ่เศรษฐกิจยุคทองเศรษฐกิจนชาติ
เราได้จัดทำนโยบายก้าวหน้าก้าวไกลไทยไร้ปัญหาเพื่อมาพัฒนาอีสาน
ขอให้พี่น้องสบายใจนะครับเรื่องเศรษฐกิจ
ถ้าใช้ชาติพัฒนาเราจะทำในสิ่งที่พลเอกชาติชายได้ทำเอาไว้แล้วประสบความสำเร็จ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง
ก็อยากจะเรียนให้ทราบนะครับว่าพรรคชาติพัฒนานั้นจะทำงานการเมืองแบบนักกีฬา
รู้แพ้รู้ชนะ การให้อภัย ฟังเสียงข้างมาก ฟังเสียงประชาชน
ทุกอย่างตัดสินกันในสภาเราจะไม่ขัดแย้งกับใคร
เราจะทำการเมืองเดินงานการเมืองสายกลางแบบที่ท่านพลเอกชาติชายพูดเอาไว้นะครับ